คุณผู้ชมคะ เวลาที่ต่างชาติเขามาเที่ยวในบ้านเราเนี่ยนะคะ ครับ
นอกจากที่จะมาเที่ยวชมโบราณสถานดูพวกงานที่มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมของเราแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็ยังมีโปรแกรมทัวร์ที่เขาจัดไว้ให้
เป็นโปรแกรมทัวร์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ
ส่วนจะเป็นที่ไหนบ้างติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้เลยนะคะ
ครอบครัวจือจากประเทศจีนเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เดินทางมาประเทศไทย
เพื่อแก้บนที่สารพระพรมแยกราชประสงค์
พร้อมถวายดอกไม้ตุ๊กตาช้างและการแสดงจากนางรำ
หลังพรที่ขอไว้เมื่อสามปีก่อนเป็นไปดั่งหวัง
แม่ข้าจับตัวเงินไปมาก่อน
เมื่อ๓ปีก่อนผมก็จับตัวเงินงั้นแม่ข้ามีตัวเงินไว้
เชื่อกันว่าเท้ามหาพรมคือผู้สร้างสามารถโดนบันดาลความเป็นไปของมนุษย์ได้

กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ
รวมถึงมีชื่อเสียงมากเป็นพิเศษในกลุ่มชาวจีนฮ่องกงไต้หวันและสิงคโปร์
มักจะพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสารพระพรม
ในกรุงเทพผ่านสื่อหลัก สื่อโซเชียล และแบบปากต่อปาก
ทำให้นักท่องเที่ยวเชื้อสายจีนไม่น้อยเดินทางมาที่นี่เพื่อกราบไหว้และขอพร
อีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดชาเชิงเศร้า
ตำนานหลวงพ่อลอยน้ำที่คนไทยเล่าขายมาหลายช่วงอายุคน
ทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อโสธรเริ่มเป็นที่รู้จักในกลุ่มชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน
ที่รู้จักทั้งชื่อเสียงความศักดิ์สิทธิ์และธรรมเนียมการนำไข่ต้ม
และนำนางรำไปถวายหลังพรที่ขอไว้เป็นไปตามปรารถนา
ได้ข่าวว่าน้องโดนของมาโดนของมาแล้วแล้วมันก็มาขอกับหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อช่วยลูกด้วย
น้องมีแค่พี่น้องสี่คนเอง พ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้ว
ถ้าว่างก็พยายามมาทุกครั้ง เตรียมไข่กับนางลำสองรอบค่ะ
เช่นเดียวกับที่พระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่
ก็เป็นอีกจุดหมายปลายทางของผู้ศรัทธาชาวต่างชาติด้วยเช่นกัน
หลังความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทันใจ
โดนบันดาลทุกอย่างให้เป็นไปตามคำขอในเวลาอันรวดเร็ว
ปิดท้ายที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี
ศาลเจ้าจีนในตัวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งมีเทพเจ้าจีนหลายองค์ประดิษฐานอยู่ภายใน
ก็เป็นที่เคารพนับถือของคนไทยเชื้อสายจีนและชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะชาวมาเลเซียและชาวสิงคโปร์
ที่เดินทางมาเยือนที่นี่มากทุกปี
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลักพุทธศาสนาโดยตรง
ซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคล
และไม่ได้มีเพียงคนไทยเท่านั้นที่ศรัทธาในเรื่องนี้
โดยประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดรับทุกศาสนา
จึงทำให้มีเทพศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ ดึงดูดจากคนทั่วโลกทุกเชื้อชาติให้มาที่นี่ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการบนคือการอธิษฐานจิตอย่างตั้งมั่น
เมื่อสมหวังปุ๊บก็ต้องกลับมาแก้บนทันที เมื่อบนแล้วอย่าลืมเรื่องที่ขอและต้องประพฤติดีอยู่ในศีลธรรม
เพื่อเสริมบุญบารมีให้กับตัวเอง
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน